พีคมากมิจฉาชีพโทรไปปลายสาย
คุณตำรวจผมโทรมาทวงเงินคุณตำรวจนะ
คุณตำรวจเนี่ยไปนอนกับอรนุษย์แล้วคุณตำรวจไม่จ่ายตังค์เนี่ย
เนี่ยผมโทรมาทวงกับคุณตำรวจเนี่ยนะฮะ

สวัสดีครับ อ่าแล้วแล้วโทรมาหาผมเนี่ยต้องการอะไรครับ

คุณคือใคร คุณคือใคร คุณเป็นใคร

กับผมอะ ไม่รู้นะครับเขาบอกว่าถ้าติดต่อหาผมไม่ได้ติดต่อสารวัตรวิโรจน์อะมันเขียนแบบนี้มันบอก อ๋อก็คุณมาเอาที่มาเอาที่หาดใหญ่เนี่ย

ตำรวจนายนี้คือพันธบทโทวิโรธอินทรเพชร
สารวัตรสอบสวนสพหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ท้าเลยโทรกล้าโทรมาอย่างนั้นมารับเงินที่หัดใหญ่

ลาดพร้าวกรุงเทพเนี่ยแต่พอถูกถามกลับว่าอ้าวแล้วสมชายนามสกุลอะไรอยู่ที่ไหน
เขาบอกว่าจำไม่ได้จำไม่ได้ทั้งนามสกุลทั้งที่อยู่เลย
ตัวเองเหรอ เออนะฮะยิ่งไปกว่านั้นพอสารวัตรวิโรธถามว่า
นี่ต่างด้าวหรือเปล่าโอ้โหคราวนี้หัวร้อนเลยนะฮะ
ทำไมเรียกผมต่างด้าวนะทำไมไม่เรียกผมคนต่างชาติ
ประมาณเหมือนเหยียดเหยียดบูลลี่ผมทำไมเป็นบทสนทนาที่สับสนวุ่นวายนะครับ
แต่เหตุเกิดขณะที่สารวัตรวิโรจน์นะครับนั่งทำงานอยู่ในห้องพนักงานสอบสวน
สพหัดใหญ่สรุปใจความได้ว่านะฮะผู้ชายที่อ้างชื่อว่าสมชาย
อยู่แถวลาดพร้าวเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ของนางสาวอรนุชที่อรนุชติดเขาอยู่ ห้าพัน บาท
กับทางตำรวจแต่พอเจ้าหนี้ซักไปซักมาพูดมั่วมั่วไปเรื่อยเลย
จนสารวัตรบอกเออถ้าอย่างนั้นมาเอาเงินที่โรงพักหาดใหญ่มา
ชายคนนั้นก็ตัดสายทิ้งไป เออ เออนะฮะแม่มันทำไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ปะ
นะฮะพันธบรวจโทวิโรธนะครับยืนยันว่าไม่รู้จักหรอก
ไอ้สมชายเนี่ยกับอรนุษย์เนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่ท่านเจอเนี่ย
น่าจะเป็นมิจฉาชีพโทรมาจะหลอกเอาเงินหรอก
แต่ที่งงมากคือเออขนาดตำรวจยังงง ได้เบอร์มาได้ยังไง
ได้ ชื่อมาได้ยังไง แล้ว แต่เป็นเบอร์ จริง เบอร์จริงของท่านเองเลยเห็นไหม ชื่อจริงด้วย
ยศก็จริงยศก็ถูก คือมันตรงหมดเลยอะ
ใช่นี่แหละท่านบอกว่าแต่ถ้าเจอแบบนี้ประชาชนเจอก็
ตั้งสติอย่าไปกลัวจะได้ไม่ถูกหลอกหลงกลพวกมันฮะ